นับสถิติเรื่องของอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตในช่วงเจ็ดวันอันตรายหน่อยครับ
ใช่ค่ะเจ็ดวันอันตรายจริงจะถึงวันนี้
วันที่สองมกราคมเป็นวันสุดท้าย
แต่ยอดที่ออกมาก็คือออกมาถึงวันที่หนึ่งมกราคม
คือเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันที่หกของการรณรงค์นะคะ
เราไปดูกันหน่อยค่ะตัวเลขผู้เสียชีวิตณตอนนี้เนี่ยสี่ร้อยสิบศพนะคะ
แล้วก็สาเหตุหลักยังอยู่ที่เมาแล้วขับ
ดังนั้นหน่วยงานเขาก็ต้องเอาตัวเลขเหล่านี้ค่ะ
วางแผนต่อว่าจะหามาตรการแนวทางยังไง
สถิติส่วนอื่นมันลดลงไปด้วยนะคะ
โดยศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย
สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนวันที่หนึ่งมกราคม
หรือว่าวันที่ หก ของการรณรงค์เนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุ หกร้อยหกสิบสี่ ครั้ง
มีผู้เสียชีวิต แปดสิบเก้า ศพ
ผู้บาดเจ็บ หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน
สาเหตุหลักค่ะยังเป็นเมาแล้วขับ

ส่วนยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คือรถจักรยานยนต์นะคะ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารวมสถิติอุบัติเหตุสะสมทั้ง หก วัน
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้า

เกิดอุบัติเหตุ สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตรวม สี่ร้อยสิบ ศพ
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บรวม สามพันห้าร้อยสิบหก คนนะคะ
เมื่อไปเทียบกับอุบัติเหตุทางถนนสะสมเจ็ดวันอันตรายช่วงปีใหม่

พบว่ามีผู้เสียชีวิตลดลง
ส่วนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
มียอดผู้เสียชีวิตสะสมสูงสุด ยี่สิบสี่ ศพนะคะ
สำหรับมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถรวมทั้งหกวัน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสิบเอ็ด ถึง หนึ่ง มกราคม หกสิบสอง
เจ้าหน้าที่ก็มีการเก็บรักษารถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับเอาไว้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า คัน
ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดในส่วนของรถจักรยานยนต์นะคะ

รถโดยสารสาธารณะและรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ย แปดหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบสาม คน
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาเนี่ย
ได้พูดถึงสถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วง เจ็ด วันอันตรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
แม้ว่าสถิติเมาแล้วขับจะลดลง
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะต้องมีการนำข้อมูลจากทุกหน่วยงานนะคะ
มาประเมินมาวิเคราะห์กัน จะหาแนวทางเพื่อทำให้สถิติในส่วนอื่นๆเนี่ยลดลงไปด้วย
แล้วก็ทำให้ผู้ที่ใช้รถมีวินัยคำนึงถึงความปลอดภัย
รวมไปถึงมาตรการบังคับใช้กฎหมายอย่างเรื่องของการเพิ่มโทษ
อันนี้จะดำเนินการให้เร็วที่สุดไม่ใช่แค่ช่วงเทศกาลสำคัญนะคะ
แต่ว่าต้องเอามาบังคับใช้ในช่วงเวลาปกติช่วงเวลาที่ไม่ใช่หน้าเทศกาลด้วย
เพราะว่าแม้ว่าสถิติจะลดลงแต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆอยู่ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขนี้ค่อนข้างน่าห่วงนะครับ
เพราะว่าแค่หกวันก็สี่ร้อยสิบศพแล้วนะครับ
ปีก่อนนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับก็ เจ็ด วัน สี่ร้อยยี่สิบสาม ศพ
เดี๋ยวต้องรอนับยอดของวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ